คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดปฐุมธานีมีเหตุฆาตกรรมสยองเกิดขึ้นนะคะ
เป็นชาวอินเดียฆ่าหันศพเพื่อนร่วมชาติแล้วโอ้โหหั่นแบบครึ่งหนึ่งเลย

หลังเกิดเหตุตำรวจจับตัวคนร้ายได้ไวมาก
เขาสารภาพว่าไงรู้ไหมคะเขาแค้นเพื่อนร่วมชาติคนนี้มาก
เพราะเพื่อนร่วมชาติคนนี้ชอบไปแจ้งตมให้มาจับเขา
มันหลายครั้งแล้วมันเหลือเกินมันเหลือทน
แต่เขาก็ผิดเขาอยู่เกินโอเวอร์สเตย์ใช่ไหม
ถูกสุดท้ายเขาตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยการไม่ต่อวีซ่านะคะ
ฆ่าเพื่อนทิ้งเลยค่ะติดตามเรื่องนี้จากรายงานนะคะ
ภาพวงจรปิดหน้าหอพักแห่งหนึ่งในซอยคลองหลวงแปด
บันทึกภาพในระวีปากาซิงเสื้อวอร์มสีน้ำเงิน
และนายมะแฮสิงเสื้อเชิดสีแดงเดินเข้าไปภายในหอพัก
ก่อนถูกพบเป็นชิ้นส่วนศพ อยู่ภายในซอยรังสิตนครนายก สิบเจ็ด
ผู้ก่อเหตุคือนายระวีปากาซิงเพื่อนร่วม

ล่าสุดรับสารภาพว่าแค้นคิดว่าผู้ตายเป็นผู้แจ้งตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
กับตัวเองกรณีอยู่ในประเทศไทยเกินกำหนด
ประกอบกับความขัดแย้งเก่าเรื่องที่ดินในประเทศอินเดีย
ก่อนทั้งคู่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยในฐานะนักท่องเที่ยว
โดนจับสองสามรอบแล้วพี่มันไม่ไหว เคลียร์เดี๋ยวไปพี่
เพราะอะไรเพราะอะไร เมื่อกี้ที่ที่จะไปคือทางนี้รู้แล้ว แต่ว่า

กี่คน คนเดียวเลยทำที่ไหน

ห้องแล้วใครเอาศพมาทิ้ง
หาผู้
พฤติการของนายระวีปกาซิงนัดให้ผู้ตายไปพบที่หอพักย่านคลองหลวงซอยแปด
ก่อนตีด้วยท่อนเหล็กภายในห้องพักสามทีจนเสียชีวิต
จากนั้นใช้มีดปังตอหั่นครึ่งตัวเพื่ออำพรางศพ
และนำไปทิ้งในป่าย่าภายในซอยรังสิตนครนายก สิบเจ็ด
ช่วงเวลาสามทุ่มและตีสองในคืนเดียวกัน
ส่วนสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุไม่พอใจที่ผู้ตายแจ้งตำรวจให้จับกุมตัวเองหลายครั้งทำให้ต้องถูกดำเนินคดีและหล่อผลักดันออกนอกประเทศ ผู้ต้องหายอม
ตอนนี้มีความเครียดอย่างมาก

เพื่อตรวจพิสูจน์และเก็บชิ้นส่วนศพของนายมะแฮสซิง
จุดแรกเป็นจุดที่ทิ้งศพส่วนล่างตั้งแต่เอวลงไปถึงขา
สภาพศพเริ่มส่งกลิ่นอีกจุดเป็นชิ้นส่วนตั้งแต่เอวไปถึงศีรษะ
สภาพอวัยวะออกมากองภายนอกทั้งสองจุดที่ทิ้งเป็นสภาพป่ากกสูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นทำลายเพื่อปิดบังการตาย
ทศวรรษอินพุกถ่ายภาพคารินกมุโยธินข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน